การแยกตัวออกจาก อี ยู ของสหราชอาณาจักร
ทำให้หลายคนตั้งคำถามกับสิ่งที่สหราชอาณาจักรมี
แล้วก็แตกต่างจากชาติยุโรปชาติอื่นนะครับ
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าความเป็นสหราชอาณาจักร
เต็มไปด้วยความแตกต่างหลากหลาย
เช่นธรรมเนียมและพิธีการของราชวงศ์
ไปจนถึงวัฒนธรรมป๊อปที่โด่งดังไปทั่วโลก
ตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
นอกจากนี้นะครับความเป็นสหราชอาณาจักร
ยังมีความหมายครอบคลุมไปถึงการผสมผสาน
กับวัฒนธรรมชาติอื่น
แต่ไม่ว่าจะนิยามความเป็นสหราชนาจักรว่าเช่นไร

ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์หน้าใหม่อย่างแน่นอน

คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของอังกฤษ
ที่แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวไปเยือนปีละ สามสิบหก ล้านคน

กลับได้พบอีกภาพหนึ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ขณะที่อีกฝากของลอนดอนทางตะวันออก
เต็มไปด้วยร้านกาแฟและเสื้อผ้าสไตล์วินเทจ

คงจะหนีไม่พ้นราชวงศ์อังกฤษ
ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
เพิ่งฉลองพระชนพรรษา เก้าสิบ พรรษา
เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ราชวงศ์อังกฤษก็เป็นอีกจุดดึงดูดของนักท่องเที่ยว
คุณบริษัทมีความรู้สึกว่า
เขาบอกว่าผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่นี่
เพื่อดูวัฒนธรรมที่มีความเป็นเฉพาะตัว
ดูกองทหารที่มีท่าทางขึงขัง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้กรุงลอนดอนรวมถึงอังกฤษ
ถูกมองว่าเป็นชาติที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์
ความเป็นอังกฤษยังแพร่กระจายไปทั่วโลก
ผ่านซุปเปอร์สตาร์ดังๆ ตั้งแต่ยุค หกสิบ

ความเป็นอังกฤษยังอาจหมายถึงการผสมผสาน
ก็เป็นกลิ่นอายผสมผสานของวัฒนธรรมที่อื่นอย่างชัดเจน
มองว่าความเป็นอังกฤษคือการสะสมเอาหลาย ๆ อย่างมาเข้าด้วยกัน
เขาบอกว่าความเป็นอังกฤษก็เหมือนกับการเอาของที่แตกต่างกัน

นอกจากนั้นสิ่งเหล่านี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
แต่สำหรับชาวอังกฤษเองความเป็นอังกฤษในนิยามของแต่ละคน
ก็ยังมีความแตกต่างกันด้วย

ความเป็นอังกฤษคือความขัดแย้งในตัวเอง
ที่ทำให้เราแตกต่างจากอเมริกันชนหรือชาวยุโรปชาติอื่น
โดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสและชาวเยอรมัน

ความเป็นอังกฤษคือความภูมิใจในการที่ได้เป็นพลเมืองอังกฤษ
แต่ไม่ว่าความเป็นอังกฤษจะเป็นอย่างไร
แต่การลงประชามติแยกตัวจากสหภาพยุโรปในครั้งนี้
จะเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอังกฤษอย่างแน่นอน